วันนี้อยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลค่ะ
เรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นประเด็นดราม่าหนัก
ประเด็นร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจเลยก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยเรา
แล้วก็ประเด็นเรื่องบ่อนที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าต้องยอมรับจริงว่าตัวเลขผู้ป่วยที่จังหวัดระยองตอนนี้เนี่ย
แซงโค้งหลายจังหวัดแล้วสืบเนื่องมาจากการติดจากการไปบ่อนที่ระยองนี่แหละ
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องที่ว่าตกลงที่ระยองมีบ่อนหรือไม่มี
แต่ที่แน่นายกลั่นคำขาดแล้วนะคะว่า
จะไม่ปล่อยเอาไว้แน่ถ้ามีตำรวจนายไหนไปเกี่ยวข้อง
หรือว่าปล่อยประละเลยให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้น
โอ้โหไม่ทันขาดคำค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ
มีการสนที่กำลังการเข้าทลายบ่อนแถวแจ้งวัฒนะ
จับนักพนันได้เกือบร้อยคนพร้อมกับของกลางเลยค่ะ
นี่ค่ะพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยผู้บังคับการ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสอนอทุ่งสองห้องนะคะ
เข้าตรวจสอบอาคารไม่มีเลขที่ในซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่

หลังจากที่มีสายบอกมาว่าที่เนี่ยมีการลักลอบเปิดให้เล่นการพนัน
โอ้โหนี่ค่ะเข้าไปเต็มเลยนะคะ
ลักษณะอาคารเป็นอาคารชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิด

เป็นโต๊ะเสือมังกรสองโต๊ะโต๊ะไฮโลหนึ่งโต๊ะ
แล้วก็กำถั่วอีกหนึ่งโต๊ะนักพนันที่รวบได้ทั้งหมด
นับนิ้วดูแล้วเนี่ยแปดสิบเก้าคนค่ะ
เป็นคนไทยเจ็ดสิบห้าคนแล้วก็เป็นต่างด้าวอีกสิบสี่คนนะคะ
กำลังนั่งเล่นพนันกันหน้าดำคล่ำเครียดเลยตำรวจก็จับกลุ่มทั้งหมดนะคะ
แล้วก็คัดแยกไว้ เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่า
จากการข่าวเนี่ยพบว่าสถานที่ตรงนี้เคยถูกตำรวจจับมาแล้วรอบนึงนะคะ
แล้วก็ยังลักลอบกลับมาเปิดเป็นบ่อนอีกครั้งเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ฝ่าฝืนข้อกำหนดพรกรฉุกเฉินฉบับที่ สิบห้า
เรื่องการห้ามชุมนุมมั่วสุมรวมตัวกัน
หรือกระทำการทำกิจกรรมใดในสถานที่แออัด
ถึงแม้ว่าจะเห็นว่านักพนันหลายคนสวมหน้ากากอนามัย
แต่สภาพที่รวมกลุ่มกันแล้วก็อยู่แต่ในห้องแคบ
ก็สุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิดสิบเก้านะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยต้องมีการประสานให้ทางสอนอทุ่งสองห้อง
ดำเนินการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมินักพนันทุกรายนะคะ
แล้วก็ต้องจดบันทึกประสานสาธารณสุข

แล้วก็จะมีการแยกนักพนันชายหญิง
ไปคุมตัวที่สอนอทุ่งสองห้องกับสอนอบางเขนด้วยนะคะ
เนื่องกันต่อจากที่มีการลั่นคำขาดของนายกเรื่องบ่อน
ก็เป็นเพราะว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยมันมีการแพร่ระบาดแบบรวดเร็วมาก
จากการมีคนไปเล่นพนันที่บ่อนแล้วก็ติดโควิด

เบื้องต้นผู้บังคับการระยองที่ออกมาบอกว่าที่ระยองไม่มีบ่อนแน่นอน
ตอนนี้โดนเซ็นคำสั่งย้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
รวมถึงที่ระยองมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นี่ค่ะหลังจากที่พบว่าต้นต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยอง
มันมาจากการเข้าไปเล่นพนันในบ่อนเนี่ยนะคะ

พลตำรวจตรีประพัฒน์เดชเกตพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะคะว่าไม่มีบ่อนพนันที่ระยองแน่นอน
แต่ที่คนติดเชื้อที่บอกว่าไปเล่นพนันน่ะน่าจะเป็นคนที่ลักลอบเล่นการพนันกันเอง
หลังจากที่คำให้สัมภาษณ์นี้ออกมาเนี่ยโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมากว้างขวางมาก
สุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เซ็นคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้า
ให้พลตำรวจตรีประพัฒน์เดชไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อาคารหนึ่งชั้นยี่สิบและให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมนะคะ
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผอศูนย์มอบหมาย
ผมรู้นะว่ามีเปิดบ่อนอยู่ในหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นฝากไปยังพื้นที่อื่นด้วยถ้าผมเจอเองผมดำเนินการขั้นเด็ดขาดแน่นอน
เปิดมาได้ประมาณเดือนกว่าปิดปิดเปิดเปิดมีบางช่วงปิดบางช่วงเปิด อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ จะอ้างอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ก็ไม่ได้มีที่เดียวด้วยนะครับเท่าที่เท่าที่รายงานชั้นต้นมา พยายามจะ เข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ว่าทำไมยังเป็นอย่างนี้กันอยู่
ท่านต้องต้องเข้มงวดนะครับจะปล่อยป่าละเลยอย่างนี้ไม่ได้

เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อคนทั้งประเทศ
แล้วผมไม่ไม่ไว้อยู่แล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นใคร

ในชีวิตราชการไม่เคยถูกย้ายแบบนี้เลย
ยังไงก็ต้องขอความเป็นธรรมด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าท่านบอกว่าก็พยายามทำงานเต็มที่

ทั้งเรื่องการแก้ไขการจราจร
เรื่องการปราบรามอาทยากรรมนี่กำลังจะตั้งศูนย์จะเสร็จเรียบร้อยอยู่แล้ว
จะเปิดเดือนหน้าเป็นศูนย์ที่อัจฉริยะแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
มาเจอแบบนี้เหมือนโดนซึนามิโถมกระหน่ำเลยนะคะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าก็เพิ่งมาเหมือนกันยังไงก็ขอให้เจรตำรวจเนี่ย
มาตรวจสอบด้วยละกันว่าอะไรมันคืออะไรจะได้เข้าใจกันกระจ่างขึ้น
ก็ต้องขอความเป็นธรรมด้วยท่านว่าอย่างนี้นะคะ
ยังไม่จบค่ะยังมีอีกหนึ่งคำสั่งของพลตำรวจโทวีระจิระวีระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะคะสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยว่า
มีตำรวจไปเกี่ยวข้องปล่อยประละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนันจริงหรือเปล่า
อย่างนี้ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในกรณีนี้ไหม
ซึ่งก็จะให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสอง
และให้ขาดจากต้นสังกัดเดิมเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในการควบคุมกำกับดูแลและการมอบหมายงานของผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสอง สี่นาย
แต่ว่ากรณีของผู้กำกับการสภ.เมืองที่เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ถือว่ายกเว้นไป รายชื่อก็ตามนี้เลยนะคะ นายกรัฐมนตรีว่ายังไงบ้าง
นายกบอกว่ายอมรับแหละคนเราทุกคนเนาะมันเหมารวมกันไม่ได้
มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีวันนี้ก็สั่งการแล้วให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ไปสอบสวนมาให้ได้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดแล้วใครที่เกี่ยวข้องลงโทษให้หมดทุกราย
นายกพูดเลยนะคะว่าไม่เคยไปเอื้อประโยชน์อะไรให้ใครทั้งนั้นแหละ
วันนี้ผมก็ได้สั่งการไปแล้วสำนวนแห่งชาติจะต้องสอบสวนดำเนินการให้ได้ข้อที่จริงออกมา
แล้วก็ลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย ผมไม่เคยไปให้ใครไปเอื้อประโยชน์
ผมคิดว่าหลายคนในรัฐบาลทุกคนรัฐบาลก็ไม่มีใครกล้าที่ไปทำแบบนั้นหรอก
ไปเล่นที่ไหนมา บ่อนที่ไหนใครเป็นเจ้าของ นั้นต้องสอบให้หมดอะ
ส่วนวันนี้มีข่าวร้ายนะคะเรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนแล้วจากโควิด สิบเก้า
จากที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่หกสิบมาเป็นเวลานานวันนี้เพิ่มเป็นหกสิบเอ็ดแล้วนะคะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือคนที่โบกรถอยู่ที่บ่อนที่ระยองนั่นแหละค่ะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขยอมรับว่า
ชายชาวระยองวัยสี่สิบห้าปีที่เป็นหนึ่งในผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่
ก็คือโรคหัวใจขาดเลือดซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เสี่ยง
และเขาเองก็เป็นคนบกรถที่บ่อนที่ระยองด้วยนะคะ
ผลตรวจวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาก็พบว่าผู้ชายคนนี้ติดโควิดสิบเก้า
แล้วเมื่อเช้านี้เองค่ะผู้ชายคนนี้มีอาการหอบเหนื่อย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยรถซาเล้งของเพื่อนนะคะ แต่สุดท้ายมีอาการหยุดหายใจระหว่างทาง พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็พยายามทำ ซี พี อาร์ แล้ว
อยู่ประมาณสามสิบนาทีแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
เรายังคงต้องอยู่กับมันแล้วก็ต้องสู้กับโควิดสิบเก้าต่อไปนะคะ
ชาวกรุงเทพฟังทางนี้ให้ดีค่ะเพราะนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
จนถึงสี่มกราคมทางกรุงเทพมหานครมีการสั่งปิดสี่สถานที่เสี่ยงแล้วนะคะ
เป็นที่ไหนบ้างไปติดตามพร้อมกันนะคะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกทมค่ะออกมาแถลงผลการประชุม
คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร โดยบอกว่าคุณหมอทุกคนเนี่ยลงความเห็นแล้วนะคะว่า
เวลานี้เป็นช่วงเวลาตัดสินเลยว่าเราจะควบคุมโรคได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นจะขอควบคุมด้วยการปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาด สี่ สถานที่
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคมปีหน้า มีที่ไหนบ้างนี่เลยค่ะ
สนามม้า สนามชนไก่ สนามซ้อมชนไก่ สนามชนโค สนามกัดปลาหรือสนามแข่งขันอื่น
และสถานบริการหรือกิจการที่คล้ายอาบอบนวดนะคะ โดยเขามีทางออกให้แบบนี้ค่ะ
บอกให้สถานบริการเนี่ยนะลองเปลี่ยนรูปแบบนะคะให้เป็นลักษณะของร้านอาหาร
กำหนดเวลาปิดตอนเที่ยงคืนอนุญาตให้มีดนตรีได้ค่ะ
แต่ให้เว้นระยะห่างขอความร่วมมือห้ามเต้นนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ทางกรทมบอกว่ากำลังหาสถานที่
ที่จะใช้เป็นที่ตั้งโรงพยาบาลสนามในกรุงเทพมหานคร
เพื่อรองรับการกักตัวแรงงานอยู่ค่ะ
เหตุผลที่เราจะปิดถึงวันที่ สี่ มกราก่อน
คือเราต้องการจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ได้ได้มากที่สุดอย่างที่ผมได้เรียนไป
โดยช่วงเวลานี้เราจะต้องการดูเพราะเป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อ
ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วย ลดลงแล้วก็ไม่อยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วง
เราก็อาจจะเปิดเลยในวันที่ห้า
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์แย่ลงแล้วอาจจะมีมาตรการที่จะต้องควบคุมเข้มขึ้น
หรือมาตรการในการต่อการควบคุมสถานที่เหล่านี้นะครับ
การเป็นร้านอาหารทุกๆท่านคงทราบอยู่แล้วก็คือการจำหน่ายอาหาร
แต่การจำหน่ายอาหารถ้ามีดนตรีมาเกี่ยวข้อง
ต้องปิดก่อนเที่ยงคืน ท่านก็จะเข้าข่ายเป็นร้านอาหาร
ดังนั้นในเรื่องของนักดนตรีการแสดง
ยังสามารถทำได้เพียงแต่จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ที่เราได้อธิบายไปเช่นการเว้นระยะห่าง
การควบคุมคนเข้าสถานที่ออกสถานที่ได้
ซึ่งถ้าเกิดทำได้ก็ยังสามารถที่จะเปิดเป็นร้านอาหารได้
แต่ต้องไม่มีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเข้าข่ายเป็นสถานบริการนะครับ
ก็ถือว่าเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ
ส่วนสถานการณ์ผู้ติดโควิดสิบเก้าวันนี้ค่ะ
เราเจอผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ พบในประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
เป็นแรงงานต่างด้าว สิบสี่ ราย และอยู่ในสถานกักกันของรัฐ สิบห้า ราย
รวมติดเชื้อสะสมตอนนี้ หกพันสองร้อยแปดสิบห้า รายแล้วนะคะ
ซึ่งตัวเลขผู้ป่วยในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครรายงานเอาไว้ตอนบ่ายสองโมงวันนี้นะคะ
บอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม สี่สิบสอง รายทำให้ในจังหวัดเนี่ยมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รายแล้วค่ะ
ส่วนในกรุงเทพมหานครเราพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบเก้า รายนะคะ
ในสิบเก้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนอีกเก้ารายตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนโรคค่ะ
ก็เป็นผู้ที่พำนักอยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบสอง ราย
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ที่เข้ามารักษาตัวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมมีผู้ป่วยตอนนี้ เก้าสิบสี่ รายนะคะ